หลังจากนางสาวปรินาไกรคุปสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้นำที่ดินหกร้อยกว่าไร่นะครับที่ไปถือครองทำฟาร์มไก่ส่งมอบคืนให้กับสปก.
ขณะเดียวกันยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาแสดงบทบาทอย่างชัดเจนนะครับว่าจะต้องมีการดำเนินคดีกับนางสาวปารินาหรือไม่
ทำให้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประกาศว่าจะเดินหน้าเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมดำเนินคดีกับนางสาวปรินาฐานบุกรุกพื้นที่ป่า
ส่วนนางสาวปรินาปรากฏตัวครั้งแรกนะครับหลังจากเจอมรสุมเรื่องการตรวจสอบการถือครองที่ดิน

ครับ
นี่เป็นคลิปที่นางสาวปารีนาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
หลังถูกยึดคืนที่ดินสอปกรหกร้อยแปดสิบสองไร่
ขณะที่การเรียกประชุมคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย
ของกรมป่าไม้และป่าไม้จังหวัดราชบุรีวันนี้

ในการดำเนินคดีกับนางสาวปารีนา
ก็ยังไม่ได้ข้อยุติร่วมกับสปกร.
โดยนายจุมพฤษชอบธรรมผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมป่าไม้
บอกว่าหลังจากนี้เตรียมทำหนังสือหารือข้อกฎหมาย
กับกฤษฎีกาและฝ่ายกฎหมายของสปก.
ว่าที่นางสาวปารีนาถือครองที่ดินสอปกร.

ก่อนที่จะมีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดิน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีความผิดหรือไม่
ส่วนร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ระบุว่าสอบประกอบมีหน้าที่เพียงจัดสรร

การที่กรมป่าไม้ส่งมอบที่ดินให้กับสปก.
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไม่ได้โอนคดีมาให้จัดการด้วย
ดังนั้นจึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมป่าไม้

พรบป่าไม้ เจ้าภาพหลักที่แท้จริงเนี่ยนะครับ

ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ตอบไม่ได้ว่าตกลง
การที่คุณปารีณาจะจากข้อมูลที่เขาบอกว่า
ได้เข้าไปยึดถือครอบครองก่อนแล้ว
ก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปเนี่ยนะครับ

ไม่น่าจะสามารถดำเนินคดีอาญาได้
ก็เป็นอำนาจที่สปกนะครับ เพราะสปกเองเป็นเจ้าภาพหลัก
ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
บอกว่าจะแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

กับเลขาสปกรและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ดำเนินคดีหรือเอาผิดกับนางสาวปารีนา
พร้อมเดินหน้ายื่นหนังสือให้ตรวจสอบ
ครอบครองที่ดินพบทห้ากับยี่สิบเอ็ดสส.
โดยเฉพาะที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบไร่
ในจังหวัดประจวบคีริขันของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน